ร้องได้ให้ล้าน

นับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์
คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

เสียหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต
เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน

ระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น
ปากการังสวยหินงาม
ใจเขาอ่าวไทยเรานั้น
เสียเงินนะหาว่าอ่อนทุกวัน
แต่ฉันไม่ไปกับใครสักที

เป็นการร้องเพลงที่หวาดเสียวนะฮะ
ทุกคนนี่แบบลุ้นตัวโก่งเอาใจช่วยคุณเพียร

เมื่อกี้เกือบจะไม่รอดตั้งแต่เกาะพีพีแล้วนะฮะ

ร้องไปแล้วพี่เพียน

ร้องไปกับด้วยใจที่ฟังมาค่ะ

ในในการร้องนะ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณเพียรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
โอ้ย กัน เป็นภาษา ใต้ ร้องได้ ร้องได้
เฉลยกันเป็นภาษาใต้
เอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้
ร้องได้วันนี้รอบเราเพลงแรกหนึ่ง
หนึ่งหมื่นบาท

จากบทเพลงนี้นะครับรักพี่ไข่นุ้ยจากศิลปินดาวใต้ปลายพระยาครับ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

อยู่กันมากี่ปีแล้วพี่เพียร สามสิบห้าปี รักกันได้ยังไงคะ สามสิบห้าแล้วค่ะ แฟน
เพื่อนนะคะเขาเขาแกล้งอะค่ะเฮ้ยตาย เดี๋ยวเราจะหาจดหมายหามิตรให้นะ
หามิตร ค่ะ มิตรทางจดหมายค่ะดาวใต้เมืองตรังเมื่อก่อน
สมัยก่อนมีดาวใต้เมืองตรัง เขียนจดหมาย ส่งไปมีค่ะ เป็น รายการวิทยุ
แล้วดาวใต้เมืองตังเขาก็จะไปอ่านออกอากาศว่าคนนี้คนนี้ยังโสดนะ
ต้องการหามิตร อยู่ที่นี่อยากหามิตร
ลุงเชษก็ได้ฟัง ฟังจากจากวิทยุ
ได้ยินปุ๊บ ชอบ
แล้วก็เขียนจดหมายไปหาเขา ก็เขียนเขียนจดหมายไปหาเขา
เขียนฉบับแรกว่าไงคะ สวัสดีครับ
สำนวน อยากได้ยินสำนวน
คุณเพียรบอกว่าโอ้โหสำนวนเขาเนี่ยยังก็อะไรนะ
หนัง จีน เลยอะ คิดดู เขียนมา ว่าไงพี่เพียงจดหมายฉบับแรกที่ ได้รับ สวัสดีค่ะคุณกระต่ายน้อยเอาสวัสดีครับคุณกระต่ายน้อย

ผมเนี่ยติดตามคุณมาหลายวันแล้ว ค่ะค่ะอยากจะเป็นมิตรติดตามเรื่องราวคุณมาหลายวัน แล้ว
อยากจะเป็นมิตร ขอเป็นมิตรสักคนได้ไหมครับ
ฉบับแรก พี่เพียรเขียนตอบกลับไปไหมคะ แล้วมีฉบับที่สองมาไหม ค่ะฉบับแรก ไม่อะ
มีค่ะมีมาเป็นสี่เป็นห้า ค่ะ ผลสุดท้ายก็ตอบไปนิดนึง เหรอ

อ่ะตัดสินใจรับนะค่ะตัดสินใจรับ
เขาเขียนมาเนี่ยเขาส่งที่อยู่เขามาด้วยไหม

เดี๋ยวจดหมายที่ลุงเชษเขียนมาเขียนมาจากไหน
เขียนมาจากเรือนจำบางขวาง

ทำความผิดอะไรมาถึงไปอยู่แดนสามได้
ฆ่าเขา ฆ่าคนที่ฆ่าพ่อ
พ่อผมถูกฆ่าตายเลยผมก็ตามไปฆ่าในทะเล
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านตำรวจมาถึงก็ไปโรงพัก

เห็นบอกว่าเป็นนักโทษชั้นดี

ช่วยผู้คุมอีกทีนึง

เขียนอะไรบอกเขาเขาถึงไปเยี่ยม
ก็ต้องการจะเจอหน้าเจอตัวจริงอะไรทำนอง
ครั้งแรกที่นัดกันทีนี้พี่เพียนไปไหม

เจอลุงเชษแกครั้งแรกรู้สึกยังไง?

เขาถึงตกลงโปรงใจว่ามาเป็นแฟนได้

อีกนานไหมครับกว่าคุณเช่จะออกมา

เออสองปีกว่าผมออกพศสามศูนย์ ครับ

พี่ โอ้นี่ยังรอรอไปต้องอีกสองปี
รอค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีสวนยาง

รอค่ะรอ

สวนปาล์มก็ มีเอามีจริงๆ
มะพร้าวก็มี มีจริงๆของเท่าแก่ของใคร อะ
ทีนี้ เห็นบอกว่าพอไปแล้วเอาเขาข้ามไปอยู่ตรงไหนอะถึง มีจริง

มีเรือกว้างสัก เนี่ยสักวา แล้วก็ยาวประมาณสองวากว่า
มีแจวอะ แจวคู่ แจวคู่หมายถึงทั้งสองข้าง ครับ อ่า

ไม่มีตอนนั้นยังไม่มีจน
จน หนูนึกถึงอะไรไหม จำเลยรักเนาะ จริงๆค่ะ
แต่อันนั้นน่ะนายหัวเขามีเกาะนะ

อันนี้เรามีเรือเรือไม่มีเครื่องด้วย

แล้วทีนี้ทำไงอะบ้านก็ไม่มีมีแต่เรือทำมาหากินกันยังไง
นอนในเรือ ข้างหัวคนข้างท้ายคน
เพียนคิดว่าตัดสินใจถูกไหมที่เลือกลุงเชษเป็นสามี
ก็คงจะเป็นดวงอะค่ะ เป็นเนื้อคู่เขามั้ง

เคยหนีจำเลยรักจริงหนีไปได้ไกลแค่ไหนฮะ
ไปก็ประมาณสักกิโลค่ะเพราะเดิน
ไปก็ไปนั่งร้องนี่เราไม่มีตังค์สักติดตัวสักบาทนี่เราจะไปไหนถูกเนี่ย
ก็ไปนั่งหงอย พักเดียวเขาก็ตามเจอ พากลับไปอยู่
แบกใส่หลังกลับมาเลยพี่แอน
ก็เป็นชีวิตที่มันจริงเล่าไปเหมือนเรื่องโกหกแต่นี่คือชีวิตจริง
ก็ทราบเรื่องราวชีวิตของคุณเพียรแล้วก็คงจะทำให้คุณเพียรผ่อนคลายมากขึ้น
เห็นพวกเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันนะครับจะได้แข่งขันกันไปแบบว่าไม่ต้องกดดันมาก
ต่อกันเลยตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่นมาถึงเพลงที่สองกันเลยเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณเพียร
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

เมื่อกี้นี้เพลงแรกที่บอกว่าร้องได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ผ่านมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวช่วย
เพลงนี้พี่เพียนกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะร้องได้
เพลงนี้ได้ยินเพื่อนร้องให้ฟังนะคะ จ้ะ

ชื่อเพลงอะไรอะคุณเพียรเพลงเมื่อกี้นี้

เอาละครับก็ไปตามสเต็ปของการแข่งขันนะครับ

ถ้าบอกผมว่าหยุดก็ได้
เป็นสิทธิ์คุณเพียรก็ได้แค่หมื่นหนึ่งนะครับ

แต่ถ้าอยากสู้ต่อไปก็ต้องบอกว่าสู้นะครับ
ตัวช่วยยังเหลือครบทั้งสามตัวช่วยจาก

คุณเพียรครับในเพลงนี้จะสู้

สู้ครับ

ใช้ได้สามแผ่นป้ายในเพลงนี้คุณเพียรจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่สองนี่รู้สึกว่าพี่เพียรมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม
ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ความระมัดระวังก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย
เอาละครับตัดสินใจสู้ต่อและไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องจนกว่าดนตรีจะหยุดเท่านั้นนะครับ
แล้วก็มาถึงเพลงที่สองเพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

สองแก้มที่เคยมอบให้
บ่เสียดายมันดอกอายจ้า
น้องฮู้โตดี
มื้อนี้มันเบิดเวลา
จะพาให้ควงออกหน้า
สู่สายตาของประชาชน
บ่อยากให้ไผ แนมอายเป็นคน
บ่ดี ลืมสาห้อยกอดจากนี้
อย่าได้มีคำว่าลูตน
น้องมันโมโหรา
จะยอมน้ำตาร่วงหล่น
ก้าวขาออกไปให้พ้น
จากจอมโจรที่มีสองใจ

ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
หากปานดวงแก้ว
แพงปันตาน้องสิทำใจ
ให้อายไปสา
ไปหาเอาผู้ใหม่
ผู้หญิงในโลกมากมาย
ดีกว่าน้องหลายเขายังรอพี่
สองตาคู่นี้
ที่มันเคยมองตาย
ลบทิมจากซิมหัวใจ
ตอบโปรบ่ได้อีหลี
อายมาช้าไป
เลยต้องเสียใจจังซี่
ลืมสาห้อยกอดจากนี้
ขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้ว
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต